เอาล่ะใครที่มีความรักทำดีกับคนรักของเราเนี่ยนะครับ
ก็มีความสุขได้ขึ้นสวรรค์ลักษณะแบบนั้น
แต่ถ้าใครนะครับเกเรทำไม่ดีกับคนรักแล้วแล้วก็ไปที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูจะต้องไปที่นี่ครับ
คือที่ทำเนี่ยเนาะก็เพื่อเป็นการสรุปสอนบทเรียนเนี่ยเนาะ
บทเรียนในพระพุทธศาสนา ก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ตินิคมบ้านป่าศักดิ์นะครับที่จังหวัดลำปาง
เพราะว่าอะไรเพราะว่าภายในพระมหาธาตุจุลามณีพุทธเจดีเก้ายอด
เขามีการก่อสร้างเมืองนรกสวรรค์จำลองฮะ
แล้วทำแบบไม่ธรรมดาทำเสมือนจริงเลย

คุณเคยไปเหรอคุณรู้ได้ยังไงว่าเหมือนจริง

แถวนั้นแหละนี่มีพญายมราชและบริวาร
มีผู้ที่ทำบาปแล้วตกนรกตามกรรมต่างที่ได้กระทำไป
นี่เห็นไหมต้องไปเจอกับพญายมอะ
ลงไปบรรยากาศสีอะไรต่างนี่มันแบบอุ้ย

เพราะว่าเขามีระบบแสงสีเสียงเครื่องพ่นควันด้วย

เจอผีด้วยพิภพมัจจุราชใครถึง

น้องใบตอง ฉันเคยฟังเพลงมัจจุราช
แต่เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วมันจะทำให้คนเรานะครับ
พอได้เห็นสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เนี่ย
เรื่องของบาปคุณโทษก็รู้สึกกลัวขึ้นมานะครับ
แล้วก็เป็นการจำลองทั้งเมืองมนุษย์เมืองเทพเมืองสวรรค์อีกด้วย
ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวไปลองฟังดู

การจำลองเมืองนรกสวรรค์นี้ดีอย่างไรครับ
คิดสะกิดใจ คือแบบนรกแล้วก็สวรรค์นิพพาน ก็เลยที่สร้างพระธาตุขึ้นมามันเป็นสี่สี่ชั้นสี่ภูมิ ภูมิมนุษย์ นรกสวรรค์นิพพาน แล้วก็ทีนี้เราก็เพื่อเน้นในเรื่องการทำดีทำชั่ว

ให้สัมผัสได้เห็นได้ เอาละได้ยินแบบนี้
เห็นแล้วนะครับว่านรกกระภูมินั้นเป็นยังไงลักษณะมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ใครที่ทำผิดทำไม่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ
ถ้ามีคนรักแล้วเราไปทำไม่ดีกับเขานรกเนี่ยนะครับมันก็จะ
หัวใจไม่ต้องตายยังไม่ต้องตายไม่ต้องเสียชีวิตยังไม่ทันได้เสียชีวิตไปก็จะรู้สึกว่าผิด

ทำไมคุณรู้สึกดีแบบอินอะไรขนาดนั้น เออ

เพื่อน เพราะว่าคุณชนะ เพื่อนนี่ชื่อ

ไปวัดไปวาวัดอะไรบ้างก็ไม่รู้

ซึ่งทำให้ใครที่ได้เข้าไปเห็น

ทำความดีจริงแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้ว